เหตุการณ์นี้ค่ะที่นครนายกนะคะคุณตาอายุแปดสิบสองค่ะ
ทางครอบครัวบอกว่าปกติก็แข็งแรงดีนะคะคุณตาเนี่ยก็ออกไปใส่ปุ๋ยในนาข้าวเป็นประจำ
แต่อยู่ดีดีออกไปตอนเช้าจนค่ำและไม่กลับบ้าน
ลูกก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมยังไม่กลับบ้านออกไปตามหาปรากฏว่าเสียชีวิตอยู่ในนาข้าวค่ะ
ชีวิตเลยนะคะนายวิรัติชื่นวงอายุห้าสิบสี่ปีนั่งกอดศพพ่ออยู่อะค่ะ
แล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเสียใจนะคะ
คุณพ่อคือนายสุรินชื่นวงอายุแปดสิบสองปี
คือลูกชายเนี่ยออกตามหาเพราะว่าพ่อออกไปใส่ปุ๋ยในนาข้าวตั้งแต่เช้า
ค่ำไม่กลับออกไปตามหาสุดท้ายเจอพ่อนอนเสียชีวิตอยู่ในนานะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางทุ่งนาเลยที่หมู่สิบสองบ้านคลองตะเคียน
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
จากการตรวจสอบที่ร่างกายของนายสุรินวัยแปดสิบสองคนนี้
ก็มีแผลถลอกที่บริเวณแผ่นหลังแล้วก็ที่แขนที่ขาด้วยนะคะ
ว่ากว่าจะไปเจอน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
นางวิพาชื่นวงอายุห้าสิบปีลูกสะพ้ายของผู้ตายบอกว่า
พ่อเป็นคนขยันมากค่ะปกติร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ
ทำนามาตั้งแต่ยังเด็กภรรยาของคุณพ่อเสียชีวิตไปยี่สิบกว่าปีแล้ว
พ่อก็ยึดอาชีพทำนามาตลอดเช่าพื้นที่ยี่สิบไร่
ถางพงหญ้าจนมาเป็นผืนนาทำนาปีสลับกับปลูกฟักทอง
พออายุมากขึ้นก็เปลี่ยนมาทำนาปีกับนาปรัง
ลูกก็คอยช่วยทำนานะคะวันเกิดเหตุก็คือช่วงเช้าเมื่อวานสิบสามมีนาคม
พ่อก็ออกไปใส่ปุ๋ยหวานปุ๋ยในนาข้าวใช้เครื่องพ่นแบบสะพายหลังอะค่ะ
เที่ยงพ่อก็ยังไม่กลับจนเย็นพ่อก็ยังไม่กลับ
ตัวเธอกับสามีก็ออกตามหาจนมืดจนค่ำปรากฏว่าไปเจอพ่อ
นอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่ในนาข้าว เครื่องพ่นปุ๋ยยังสะพายหลังอยู่เลยอะค่ะ
ก็เอาเครื่องออกแล้วก็ยกพ่อขึ้นมาปรากฏว่าพ่อเสียชีวิตแล้วนะคะ
บ้านกี่โมงนะ ประมาณเจ็ดโมงเช้า อ๋อแล้วก็มาทำนาใช่ไหม จ้ะเมื่อวาน
ปุ๋ยเอาปุ๋ยมากระสอบหนึ่ง หว่านปุ๋ยคนเดียว ปกติสี่โมงเช้าห้าโมงแกก็จะกลับแล้ว แล้ววันนี้แก จนเที่ยงจนบ่ายแล้วก็ยังไม่กลับน้าสุน้าสุแฟนแกน่ะ ก็มาตามก็ไม่เจอตามไงก็ไม่เจอแล้วก็ก็ไปบอกบอกเย็นๆแล้วบอกว่าไอ้พาไป
ตามหาพ่อที พ่อมึงอยู่ไหนก็ไม่รู้เห็นแต่รถ เครื่องก็ไม่เห็นคนก็ไม่เห็น หนูก็มารอบนึงแล้วไม่เจอแล้วมันมืด ไม่มีใครอยู่หรอ ไม่มีใครไอ มารอบนึงไม่มีคนไม่หาแล้วมันมืด
ก็เลยกลับไปเอาไปฉายที่บ้านแล้วก็ชวนลูกมาด้วย
แล้วมาเจออยู่ในนา จ้ะ นอนคว่ำหน้านั่งความ
มีเครื่องเครื่องสะพายอยู่เครื่องพ่นปุ๋ยทับหลัง หลังเกิดเหตุนะคะ
วันนี้ญาติได้นิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณพ่อเท่า
ที่บริเวณจุดพบศพตามความเชื่อเพื่อให้ดวงวิญญาณไปสู่สุขตินะคะ
ส่วนศพญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเลขธรรมกิติ
ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านหนา กำหนดสวดพระอภิธรรมคืนนี้คืนแรกนะคะ ครับ
จนถึงสิบเจ็ดมีนาคมแล้วก็จะชาปนกิจในวันที่สิบแปดมีนาคม
ตำรวจสพบ้านนาสันนิษฐานว่าสาเหตุการเสียชีวิตก็คือ
น่าจะเดินหวานปุ๋ยในนาข้าวแล้วก็แดดร้อนนะคะ
แดดแล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวอายุมากแล้ว
ก็อาจจะเป็นลมแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะอายุแปดสิบสองแล้ว
จังหวะแบกเครื่องพ่นปุ๋ยไว้ข้างหลังด้วย นะฮะ ใช่ ค่ะ
โอ้โหทำนาคนเดียวนะยี่สิบไร่เนี่ย อืม ใช่